อย่างเรื่องการจัดสรรตำแหน่งอะไรอย่างนี้

จากที่มีการมองว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นพลเอกอนุพงศ์
อาจจะเป็นพลเอกพลพลเอกพัชรวาท
ท่านมานั่งมหาดไทยแทน ข่าว โอ้ยไม่มี

จะกลับมาเล่นการเมืองแล้วใช่ไหมคะค่ะ ไม่เล่นไม่เล่น ท่านรองหวั่นไหวไหมคะ รู้สึกว่าช่วงนี้กระแสทุกอย่างนี้พุ่งพุ่งมาที่ท่านรองโดยตรงเลยอะค่ะ